ว่ากันด้วยเรื่องของการทวงหนี้นะคะวันนี้มาเล่าต่อเพราะว่าได้ฟังข้อมูลจากทางอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ
เมื่อวานที่ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา
มีผู้หญิงคนนึงซึ่งเธอเป็นลูกหนี้ล่ะค่ะเธอถูกทำร้ายร่างกาย
คนที่มาทำร้ายเป็นผู้ชายและเป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาทวงหนี้แทนลูกสาวมาด่าก่อนสุดท้ายถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยค่ะ
นี่นะคะคนที่ถูกทำร้ายคือคุณทัศนีนะคะ
โดนกระชากผมโดนต่อยโดนฉุดกระชาก
โอ้โหแบบอย่างบ้าคลั่งเลยนี่คือภาพอีกมุมหนึ่ง
จะเห็นชัดผู้ก่อเหตุเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เนี่ยทำร้ายผู้หญิงแบบนี้นะคะทีมข่าว
ของเราลงพื้นที่ไปคุยกับทางคุณทัศนีที่เป็นลูกหนี้แล้วก็ถูกทำร้ายอะค่ะยอมรับว่าเป็นหนี้ลูกสาวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้จริง
เป็นหนี้แปดหมื่นเงินต้นห้าหมื่นสี่ดอกเบี้ยสองหมื่นหกพันบาท แล้วก็หนี้โอนไปให้ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหกหมื่นห้าพันบาท
ทางคุณทัศนีบอกว่าไปร้องศูนย์ดำรงธรรมจนได้ลดหนี้เหลือ ห้าหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็จ่ายทุกเดือนนะคะจนเดือนเมษายนเธอกับครอบครัวติดโควิดแล้วก็คลอดลูกด้วย
ก็เลยชำระหนี้แค่ห้าร้อยบาทไม่ได้หายไปเลยนะจ่ายหนี้แต่แบบมีน้อยขอจ่ายน้อยก่อน
ทีนี้ค่ะทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอาเรื่องไปร้องที่กรมทหารที่สามีเธอทำงานอยู่จนสามีถูกตำหนิลูกสาวก็เหมือนกับเอาเรื่องเธอไปประจานในโซเชียลสร้างความอับอาย
วันเกิดเหตุผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ขี่รถไปด่าก่อนนะคะเธอยอมรับว่าเธอก็ด่ากลับ แล้วกลายเป็นว่าเธอก็ถูกทำร้ายร่างกาย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งความกล่าวหาเธอว่าเธอไปทำร้ายเขาอีก เหตุการณ์นี้เธอก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมเพราะเธอก็เป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง สู้กับโอ้โห คนมีอิทธิพลในพื้นที่ไม่ไหวอยากให้หยุดกล่าวหาเธอและครอบครัวและอย่ามาทำร้ายเธออีกค่ะ ครับ
คือก็ค่อนข้างที่จะแรงเพราะหมดความอดทน
เพราะโดนรังแก่โดนข่มขู่มาเยอะโดนประจานอะไรคือต่างนานาคือ
เราก็หมดความอดทนนะพี่เพราะทนมาตลอดใจ
ส่วนเรื่องจ่ายเงินคือจ่ายกันมาตลอด
ที่เราค้างมาค้างอะไรแล้วก็ได้มีปากเสียงกันรุนแรง
ที่ว่าคือเขาด่ามาเราด่ากลับเขาด่ามาเราด่าคือ
จากที่น้องไม่เคยที่ว่าจะอะไรเขาเลยคือยอมมาตลอด
พี่พูดง่ายคือยอมมาตลอดแล้วก็วันนั้นคือสุดจะทน
เรื่องของแฟนด้วยเรื่องของอะไรด้วยเพราะว่าเขาโทรไปของ
ชอกอของแฟนว่าเออแฟนนั้นไป กู้ตังค์แล้วก็ไม่เคยส่งเสีย
ทั้งๆที่รายละเอียดของน้องคือส่งกันมาทุกเดือนแล้ว ทางผู้ก่อเหตุนะครับลองฟังทางนี้หน่อยนะฮะผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกกับทีมข่าวของเรานะฮะ บอกว่ายอมรับว่าทำไปเนี่ยเพราะบันดาลโทสะถูกด่าทอด้วยถ้อยคำที่รุนแรง วันเกิดเหตุอ้างว่าจะไปถามเรื่อง
ที่นางสาวทัศนีโพสต์เฟซบุ๊ก มาว่าเขาแล้วก็ครอบครัวอย่างรุนแรง ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต่อว่าแบบนี้มาหลายครั้งแล้วแต่พอไปถามเนี่ยทัศนีกลับด่าซ้ำอีกก็เลยโกรธทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่กว่า
แล้วเป็นเจ้าหนี้ด้วยเนี่ยควรจะพูดจาดีมากกว่านี้
อันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะฮะ จะคุยกับไอ้นี่สักครั้งหนึ่งเรื่องว่าเออไปโพสต์ด่าทำไมเนี่ย เพราะว่าลุงผิดอะไรที่ไปไปด่าไปว่าอะไรเขาที่มาโพสต์ด่านั้นต้องการอย่างนั้นดอกเขาท้าเลยแล้วทำไมแล้วทำไมอะ จะเอาไงทำไมอะมึงกินเงินเท่าไหร่แล้วดอกเบี้ย
ช่วงเช้าที่ผ่านมานายอภิชาติไปศาลจังหวัดนาทวีนะครับ
ไปขึ้นศาลเรื่องนี้แล้วนะฮะซึ่งถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกาย
นางสาวทัศนีสารสั่งจำคุกสามเดือน
โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้หนึ่งปีแล้วก็ให้ปรับ ห้าพัน บาทนะครับ
แต่ทีนี้ทางฝั่งผู้เสียหายบอกว่าเห็นลูกสาวของนายอภิชาติเนี่ยไปโพสต์ข้อความ
ประมาณว่าสารยกฟ้อง เขาก็เลยกังวลว่าเอ๊ะจะเป็นการบิดเบือนคำสั่งสารหรือเปล่า
เพราะมันเป็นการทำร้ายร่างกายอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
เราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะ
ก็เอาเป็นว่าได้ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วก็แล้วกัน